เหตุนี้ที่หลายคนก็ยังอยากรู้อยู่
ว่าผู้หญิงที่ถูกล็อกคอในเซเว่นอีเลเว่นที่จังหวัดลบบุรี

ใช่ฮะแล้วก็ถูกลากตัวไปออกจากร้านเนี่ยนะครับ

แล้วก็รู้ตัวนะว่าผู้ชายคนที่ล็อกคอไปแล้วลากไปเนี่ย

ที่เขาอาจจะยังเคลียร์ใจกันไม่เรียบร้อยและมีปัญหากัน
แล้วก็คอยเทียวมาดูลาดลาวตลอดเลย

ครับแล้วหลังจากนั้นก็ล็อกตัวไป
เป็นห่วงมากกลัวลูกเป็นตายร้ายดี
ท้ายที่สุดเจอตัวของหนุ่มที่ล็อกคอผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว

ผู้หญิงยังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย
โล่งอกโล่งอกสำหรับคดีนี้นะฮะ
ซึ่งพลตำรวจตรีอนุภาพศรีนวล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
ร่วมกับภูมิกับการสพโพธาราม
สอบปากคำนายสุภสิทธิ์อ้นเพ็งหรือว่าหม่อง

อยู่บ้านตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลบบุรี
จากเหตุลักพาตัวนางสาวสิริธาดาชาติยานนท์
อายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น
สาขาเอราวันอำเภอเมืองลบบุรี
ขึ้นรถหายไปตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านเซเว่นเห็นชัดเจน
หลายคนกลัวเหลือเกินกลัวชะตาชีวิตของผู้หญิงคนนี้

เพราะว่าตอนไปนี่ไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง
โดนลากคอไปแบบนี้เขาก็กลัว ใช่ครับ
โดยผู้ก่อเหตุนะครับให้การรับสาภาพว่า
ได้พาตัวนางสาวสิริธาดาไปจริง
เพราะกลัวว่าฝ่ายหญิงจะไปมีแฟนใหม่
เนื่องจากคบหากันมากว่า สาม ปีแล้ว

แล้วก็ตามเทียวไปเทียวมาอยู่หน้าร้านแบบนี้

มองหาเข้าไปในร้านตลอดนะ

เป็นคนขับรถมาส่งฝ่ายหญิงที่ทำงานทุกวัน
เพราะว่าตัวลูกก็กลัว

กลัวผู้ชายคนนี้ท้ายที่สุดถูกล็อกคอไปแบบนี้นะครับ

กลัวว่าผู้หญิงจะไม่ยอมคืนดีด้วยคุณ

ตัดสินใจไปล็อกตัวเธอ

ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์สิบวัน
หลังจากนั้นก็พามาที่บ้านยาย

และตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์เนี่ย
จะพาหญิงสาวกลับบ้าน
เพื่อไปเอาเอกสารรถยนต์
แล้วก็จะนำรถไปขาย
เพื่อจะนำเงินมาลงทุนแล้วก็ขายของด้วยกัน
คือในช่วงสิบวันเขาก็คงมีการเคลียร์ใจ
มีการพูดคุยกันนะฮะ
แต่ผู้ชายคนนี้บอกว่าโอ้ไม่ทันแล้ว
ยังไม่ทันไปเอาใบรถยนต์มา
เพื่อจะเอาเงินมาลงทุนกันเลย
ถูกจับซะก่อนแล้วนะฮะ
เรื่องของคดีก็ต้องดำเนินไปนะครับ
เพราะว่าตำรวจแจ้งข้อหา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและประสานสพเมืองลบบุรี

ส่วนนางสาวสิริธาดาก็จะส่งตัวกลับคืนให้
อ้อมอกแม่แล้วก็สู่ญาติต่อไปนะครับ
สุดท้ายนี้ปลอดภัยนะฮะสำหรับผู้หญิงคนนี้